เป็นเกมใหญ่ที่ทั้งสองทีมหวังจะคว้าแชมป์สมัยที่สองครับ
ก่อนอันนี้เป็นแชมป์มา กันชาติละหนึ่งสมัยครับ
เกมที่บูกิจจาริวครับ ในกรุงกัวลาลัมเปอร์
ก็มีนายแพทย์มหาเทพโมฮัมหมัดนะครับนายกรัฐมนตรีในวัย เก้าสิบสอง ปีของมาเลเซียมาชมเกมนี้ด้วย
นาทียี่สิบสองครับสกัดมาไม่ขาดกันเองครับ
ทางมาเลเซียแล้วก็เป็นเหงียนหุยฮุงครับ
วิ่งเข้ามาซัดให้กับเวียดนามออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
จากนั้นอีกสามนาทีดูลูกยิงลูกนี้ครับโอ้โหเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิงกันสวยหลายต่อหลายประตูครับ
รอบชิงก็ยังมีให้เห็นครับอีกสามนาทีต่อมาฟาร์มดุกคุยครับยิงหน้าเขตโทษลื่นล้มด้วยนะครับ
แต่ยังดีพอจะเป็นประตูครับ สองศูนย์ ฟรีคิกของทางมาเลเซียเจ้าถิ่นนาทีสามสิบหกครับ
ได้ประตูจากทางชาลุสะอัดสอดขึ้นมามงเต็มๆ
จากนั้นครึ่งหลังนาทีหกสิบฟรีคิกจังหวะนี้ครับซาฟาวีราชิต ปั่นเข้าไปครับอ้อมกำแพงเสียบเสาสอง
มาเลเซียตีเสมอ สองสอง เสียเวโกไปสองลูกแต่ยังดีกว่าแพ้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันใหม่ในเกมหน้า
เวียดนามก็ถือว่ากุมความได้เปรียบครับเนื่องจากว่ามีประตูทีมเยือนตุนไว้ถึงสองลูก
จะกลับไปเล่นที่ บีดิงสเตเดียมครับบ้านของตัวเองนัดที่สองในวันเสาร์ที่สิบห้าธันวาคมนี้
ถือว่าถือครองความได้เปรียบกับการเป็นแชมป์อยู่พอสมควรเหมือนกันครับเวียดนาม
ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมไทยครับเราตกรอบอาเซียนคลับไปแล้ว
ก็ต้องมองเป้าหมายใหม่นั่นก็คือเอเชียนคลับนะครับ
เอเชียนคลับเนี่ยทางพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ยืนยันว่ามิรวรรณรายวัชกุญสือชาวเซอร์เบียต้องพาทีมไทยผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีม
หากทำไม่ได้ตามเป้าหมายก็อาจจะต้องมีการแยกทางกันหลังจากจบโทรนาเมนต์ครับ
รายวัชนั้นไม่สามารถพาช้างศึกป้องกันแชมป์อาเซียนไว้ได้ก่อนหน้านี้
เราทราบกันหลังจากที่เสมอมาเลเซียไป สองสอง ในรอบรองชนะเลิศรวม สอง นัดเนี่ยนะครับ
ก็ทำให้ตกรอบด้วยกฎอเวโกครับ
โปรแกรมชี้ชะตาของรายวัชนะครับแล้วก็สิ่งที่แฟนฟุตบอลไทยอยากเห็นก็คือผลงานในระดับเอเชีย
นัดที่สองเนี่ยพบกับบาเรน สิบ มกราคม นัดสามพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เจ้าภาพ สิบสี่ มกราคมครับ